ในในงานคานเหรอคะก็ดีมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณ มากๆเลยนะคะ
กับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ มันก็เหมือนมีสองกระแส
ว่าไงบ้างนะคะ ไม่ได้ดูเลยอะ

บอกว่าเหมือนว่าเรา ฟูมากเลย ค่ะ

ก็เป็นครั้งแรกของริต้านะคะ

มันอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมากมายเลยนะคะอันนี้แบบมัน

ตื่นเต้นด้วยกดดันตัวเองด้วย

ทุกหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวก็โพสต์
เดี๋ยวก็จิกเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ทำทุกอย่างเลย

แล้วก็ค่ะก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ

ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ได้
กลับไปอีกก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ
หน่อยไหมคะ

หมายถึงว่าช่างภาพจากทั่วทุก

รู้สึกถึงความกดดันที่เราเราก็อยากทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อยากให้คนไทยเอ่อ

อยากให้เป็นที่รู้จักในต่างชาติด้วย

ก็อยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลย

ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ เราไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่า
เรากลัวว่าเราจะแบบนอยใช่ไหม คือ
คือไม่อ่านเลยค่ะ เออ

แล้วก็อ่านให้น้อยที่สุด

อยู่ตรงนั้นเราไม่มีเวลาอ่านแล้วอะค่ะอีก
ทุกวันเราจะต้องทำนู่นนั่นนี่เยอะแยะมาก
ต่อปุ๊บตื่นมาก็ red carpet เลยคือ

จนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะริต้า

เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับตัวเราชอบในลุคเราไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่าผมไม่ได้
ชุบไม่ได้นู่นไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ตัวลิต้าเหรอคะ
คือเราก็เราก็
เลือกเอ่อหวาจะเลือกออกมาเป็นลุคนี้เนี่ยเราก็
คิดกันคิดกันคิดคิดแล้วก็ทำ

ต่อให้เราใส่เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย
เลย แล้วก็เลือกเป็นเอ่อของ
โคชิงโก้แล้วเขาก็ให้เกียรติเรามากเขา

กับตัวลิต้าเองเลยด้วยด้วย

เป็นลุคที่เขา custom made ขึ้นมาใหม่
ล่าสุดไม่เคยให้ใครใส่มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเรา

แล้วก็เราก็ต้องแต่งหน้าของ Dior Cosmetic
ด้วยที่ต้องเข้ากับเสื้อผ้าคือมันมี

ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยต้องขออภัย

ที่สุดเลยค่ะ ขออนุญาตถามทำทำโบท็อกซ์จริงไหมคะเห็นเขาบอก ไม่ได้ท

อยากจะรีวิวอยากจะรีวิวมาก

ดึงแบบดึงเส้นผม อะไร
ที่จริงคือแบบเราไม่ได้ทงไม่ได้ทำอะไร ใช่คือไม่จริงช่างแต่งหน้า

ลิต้าไปทำไปทำ

หรือเปล่าก่อนไปก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้
ทำคือพี่พี่ช่างผมอะค่ะ

แบบดึงเส้นผมขึ้นไปเขาก็แบบ

ที่สองไม่ตึงเห็นป่ะ วัน

นะคะแต่ว่าขอบคุณนะคะเท่าที่

ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรทุกคำ

ก็ ก็ ค่ะ มีกระแสมันมีกระแสเปรียบ เทียบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แบบเรา
ค่ะอะไรนะคะ กับ พี่ชม

ไม่ว่ากับใครก็ตามเพราะว่าทุกคนที่ไปยืนตรงนั้นนะคะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัว

อยากให้มองด้วยใจที่แบบเปิดกว้างมากกว่าว่า
แต่ละคนเราก็ทำหน้าที่ของเราทุกๆคนเต็มที่นะคะ
แล้วก็รับรับหลังกันเนี่ยเรายังทักทาย
เราคุยกันน่ารักเราก็เป็นเป็นผู้ร่วมงานที่สนิทกันนะคะ
ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นกันมา
อย่างริต้าเจอปูก็เข้าไปกอดกัน
ก็คือคือเราทุกคนนะคะเราอยู่ในวงการบันเทิง
เราคือเพื่อนร่วมงานเราคือพี่น้องอะค่ะแล้วก็
พอไปอยู่ตรงนั้นนะไม่อยากให้เปรียบเทียบคนไทยด้วยกันเลย
น่าจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับดาราเอเชียหรือดาราคนอื่นมากกว่า
เพราะว่าต่างชาติเขามองว่าโหประเทศไทยแข็งแรงเนี่ยมี
มีนักแสดงจากเมืองไทยมาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังมีนักแสดงจากหลายๆ คนจากเอเชียก็ไปเยอะนะคะ
ว่าจะเป็นคนจีน คนอินเดีย คนญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ว่าเราอยากให้มองในใจที่เปิดกว้างมากกว่า
ว่าเราไปในนามแบบประเทศไทยจริงๆ
ก็แบบเราเป็น actress จากเมืองไทย

เราคิดว่าเราต้องทำใจให้สบาย

ก็ทำใจสบายๆเหมือนเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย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
ไม่มีนะคะเขาบอกให้ขยับก็มันจะเป็นจังหวะของมันอยู่แล้ว
มีแต่ว่าช่างภาพไม่ยอมให้เราขยับเขาเรียกให้เราแบบหันมาหันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็มีแบบโกรธที่เขายังไม่ได้รูปเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็จะเป็นแบบก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีค่ะ

ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วกันนะคะที่ที่คอยทำข่าวแล้วก็ให้ข่าวด้วย
มันแตกต่างกันนะคะแล้วก็ เขาก็ไปลงของเขาเอง
ไม่ปรึกษาอะไรริต้าเลยเขาเป็นกำลังใจที่ที่สำคัญที่สุดของริต้า
เลยค่ะแบบเขาช่วยริต้ามากเพราะว่าพอไปอยู่ตรงนั้น
จะมีความกดดันหลากหลายอย่าง แล้วก็หวังว่าเขาจะไปกับเราด้วย
เพราะคงน่าจะช่วยเราได้เยอะอะไร เงี้ย ก็ติดง ทำไมเขาไม่ได้ ตามไปอะคะ
แล้วทำไมเขาไม่ได้การไปอ่ะ

ขอบคุณมากนะคะ